สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะครับ
เรามีเรื่องราวของการบริหารจัดการเงินทองที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกัน
สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกับทางกองทุนบัวหลวงนะครับ
เพื่อประเมินภาพรวมของเศรษฐกิจโลกปีนี้
ทางฝั่งสหรัฐอเมริกามีการเปลี่ยนประธานาธิบดีนะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายน่าจะเป็นอย่างไร
แล้วก็ได้ติดตามกันไปเป็นที่เรียบร้อย
สัปดาห์นี้เราจะลองมาดูที่บ้านของเราบ้างที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ว่าทางกองทุนบัวหลวงเขาประเมินว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน
มีปัจจัยอะไรบ้างที่จะเป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของบ้านเราในปีนี้
เดี๋ยวลองไปติดตามผ่านช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงกันครับ
มาติดตามช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโอกาสได้พูดคุยกับทางกองทุนบัวหลวง
ถึงภาพรวมของเศรษฐกิจโลกในภูมิภาคต่างๆ
มีอะไรน่าสนใจบ้าง มีอะไรน่าจับตามองบ้างสำหรับปีนี้นะครับ
วันนี้เราจะกลับมาโฟกัสกันที่บ้านเราครับที่ประเทศไทยปีนี้
ทิศทางของเศรษฐกิจน่าจะเป็นอย่างไรมีปัจจัยอะไรขับเคลื่อนบ้าง
มีอะไรเป็นความเสี่ยงของบ้านเราบ้างนะครับ
ผมจะคุยกันต่อกับดรมิ่งขวัญทองพฤกษา

กลับมาที่บ้านเราบ้างประเทศไทย ปีนี้
กองทุนบัวหลวงมองเศรษฐกิจบ้านเราสดใสแค่ไหน
ขวัญย้อนไปปีที่แล้วนิดนึง ก่อนที่จะมาที่ปี สองพันสิบเจ็ด จริงครับ
จริงๆเนี่ยปีที่แล้วก็เป็นปีแห่งความผันผวนอีกหนึ่งปี
แต่ทำไมไม่รู้เพราะด้วยอะไรก็ตามเนี่ย
ประเทศไทยไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่เลย

ของเราก็เป็นประเทศที่อยู่กลางๆ
เพราะว่าเรากับอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคู่ค้ากันมากขนาดนั้น
อาจจะเป็นเพราะด้วยโครงสร้างของการส่งออกของเรา
ที่บังเอิญที่เราเนี่ยพึ่งพิงทุกคนเกือบเท่าๆกัน

อย่างอินโดนีเซียเจอหรือฟิลิปปินส์เจอตอนปลายปีอะค่ะครับ

แล้วพอมาปิดปีเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยถือว่ามีเสถียรภาพมาก
ก็คืออ่อนอ่อนขึ้นเนี่ยประมาณแบบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ทั้งที่คนอื่นมาเลเซียโดนแรงมาก
เมื่อก่อนเนี่ยแรกเนี่ยคือ สิบ บาทหนึ่งริงกิต
ตอนนี้ แปด บาทหนึ่งริงกิตทั้งทั้งที่ใช่
ทั้งที่อยู่ข้างกันเนี่ยแต่ของเราแทบไม่กระเทือนเลย ครับ

ของเราเนี่ยเกินไปไกลมาก ถือว่าในเชิงของเสถียรภาพที่เงินที่เรามีเงินคงคลัง หรือว่าเงินอัตราทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยโอเค ครับ
เงินเฟ้อเราก็ค่อนข้างโอเค ทีนี้พอมาปีนี้อะค่ะ ถามคุณบอยถามว่าปีนี้จะเป็นยังไง อืม อืม
เราก็จะไปกลางๆประมาณนี้แหละ ไม่ ได้โต มากแต่ไม่ ได้แย่ มาก ถามว่าดีไหมอะแบบนี้ มันก็มีเสถียรภาพกลางๆไม่ได้โต มาก แต่ก็ก็จะไม่ แย่อะไร อืม ก็โอเคนะ
มีการมุ่งหมายชัดเจนเลย ขยันมากเลยช่วงนี้มีการออกร่างตัว ตัวเบิกจ่ายของปีหน้า แล้ว ครับ อืม อืม
ในส่วนของปีนี้เนี่ยก็จะไม่แตกต่างจากปีที่แล้ว
รัฐบาลเองเนี่ยมีความเขาเรียกว่าอะไรต้องการที่จะให้มีการเบิกจ่าย
มีการเซ็นสัญญาอย่างรวดเร็วในส่วนของ สอง ล้านล้านบาท ครับ
สีเหลือง สีชมพู สีส้มก็ตาม

แล้วเขามีการบอกด้วยว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบปีนี้
จะให้เร่งเบิกจ่ายตั้งแต่ปีที่แล้ว
คือต้องการที่จะให้เงินที่เป็นเงินส่วนของการคลังเนี่ย

อันที่สองก็คือส่วนของการบริโภค ครับ
เหมือนกับเราจะเจอเรื่องของน้ำท่วมเยอะเหมือนกันของภาค ใต้ ใช่ ใช
แต่คุณบอยทราบไหมว่าส่วนที่เป็นการเป็นน้ำท่วมของปีนี้เนี่ย

เพราะมันไม่ได้เอฟเฟกต์ส่วนของหรือไม่ได้กระทบส่วนของพืชผลเกษตรเท่าไหร่
เพราะว่าพืชผลเกษตรส่วนใหญ่จะอยู่ที่ดอน
ซึ่งมันจะไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้
ซึ่งถ้ามีน้ำท่วมเกิดขึ้นมองในแง่หนึ่งเป็นแง่ลบ
แต่มองในแง่หนึ่งแล้วเนี่ยถ้าน้ำท่วมมาแล้วมันมีการขนส่งที่ เขาเรียกว่าไม่สะดวกเท่าเดิมเนี่ย ครับ
ราคาสินค้าเกษตรก็จะมาเหมือนกัน อ่าใช่
ปลายปีที่แล้วเราเห็นราคายางพุ่งขึ้นไป ตามราคาน้ำมัน
ทีนี้พอราคาพืชผลเกษตรหลักๆ อย่างข้าวยางปาล์มเนี่ยค่ะ
ข้าวเนี่ยอาจจะเจอเขาเรียกว่ามีผลในเชิงลบนิดหน่อย
แต่ยางกับปาล์มเนี่ยถ้าน้ำมันมาเนี่ยยางกับปาล์มก็มาเหมือนกัน
พอยางปาล์มมาปุ๊บเราคาดว่าส่วนที่เป็นรายได้ภาคเกษตรเนี่ยจะ turn ขึ้นไป
ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นผลดีต่อการจำหน่ายมอเตอร์ไซค์รถ ปิกอัพอืม
ซึ่งตรงส่วนตรงนี้ก็จะทำให้การบริโภคในภาพรวมของ เอกชนน่าจะดีขึ้นก็ ฟื้นขึ้นอีก
ดังนั้นการการบริโภคเนี่ยค่ะเรากินอยู่ในลักษณะของเราเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นเราไปซื้อของที่จับจ่ายใช้สอยแล้วหมดไปเนี่ย อ่าฮะ
ในส่วนนั้นน่ะมีอยู่แล้ว แต่ทีนี้ถ้ามันมารวมกับส่วนที่เป็นการซื้อของชิ้นใหญ่อืม
จักรยานยนต์มามอเตอร์ไซค์มา ตัวรถยนต์รถปิกอัพเพื่อการขนส่งมาเนี่ย ครับ
แล้วเขาก็มีความเชื่อมั่นพอจะซื้อสินค้าที่มันใหญ่ ขึ้นมา อืม ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วในส่วนของส่งออกที่เองเนี่ยซึ่งเป็นตัวที่ฉุดเราเมื่อปีปีที่แล้วอะค่ะ
ตามที่เรียนคุณบอยไปเทปที่แล้วเกี่ยวกับตัวเศรษฐกิจโลกเนี่ย
เราก็มีเศรษฐกิจคู่ค้าที่เป็นกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว
เขาเริ่ม turn ขึ้นมาแล้วเขาก็สั่งของเรามากขึ้น ครับ
พวกกุ้งแช่เย็นแช่แข็งพวกอาหารที่เป็นอาหารประมง
แช่เย็นแช่แข็งที่เขาต้องการ หรือว่าเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ตาม
แล้วก็กลุ่มของยานยนต์เนี่ยออสเตรเลียสั่งเยอะมาก
ตรงนี้เนี่ยจะมาช่วยให้ส่งออกเราเนี่ยที่ปิดไปเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยคือไม่โต
ปีนี้น่าจะเห็นสัญญาณเขียวนิดๆนะคะแล้วก็มันจะมีส่วนสินค้าบางอย่าง
ที่เราผูกราคาเนี่ยกับตัวสินค้าโภคภัณฑ์
พอราคามาเนี่ยมันก็น่าจะเห็นตัว ส่งออกเนี่ย turn เข้ามาบวกได้ อืมครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวหลัก ส่วนของภาคการลงทุน อืม
ภาครัฐก็ยังเป็นอย่างที่บอกว่าภาครัฐตัวนำ ตัวนำ
ทีนี้ต้องมาดูว่าเอกชนจะตามหรือเปล่า
รัฐบาลเนี่ยพยายามจะขอให้เอกชนลงทุนไม่ยังไม่ ค่อยลงทุน เท่าไหร่ มากมาก มาก
มาก ก็ต้องรอรอดู ว่าอีก driver หนึ่งจะเป็นยังไงอืม ครับ
แต่โดยหลักๆแล้วเราก็มองว่าน่าจะเป็นการ สืบเนื่องต่อ
จากปลายปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้ ไม่ดีไม่แย่ อืม
คือที่เราคาดการณ์เอาไว้สำหรับปี นี้ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับปลายปีที่แล้วก็เช่นเดียวกัน
แต่บางคนพูดถึงเศรษฐกิจไทยเนี่ยเขาบอกว่า
บ้านเราเนี่ยจริงๆเคยเจอปัญหาว่าว่ามันติดล็อกอะไรบางอย่าง

มันเป็นที่ต้องการของตลาดโลกมากน้อยแค่ไหน
เราต้อง shift ตัวเองเราต้องเปลี่ยนตัวเองมากน้อยแค่ไหน

นั่นเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเลยนะ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามาดูในลักษณะที่คุณบอยถามว่า
เรามีปลดล็อกตัวสินค้าเนี่ย
อันนี้คุณปอยหมายถึงสินค้าอันไหนเป็นพิเศษไหม อย่างเช่นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ทุกวันนี้เราผลิตสิ่งที่เขาตลาดโลกต้องการอยู่หรือเปล่า มันจะมีสินค้าชนิดหนึ่งเรียก white goods เมื่อก่อนมันเป็นสินค้าสีขาว สินค้าเหล่านี้ก็คือตู้เย็นเครื่อง
อันนี้กลุ่มนี้น่าจะได้รับผลกระทบ
เพราะว่าใช้เทคโนโลยีไม่สูงมาก
แต่ทีนี้มันมีเทคนิคเทคโนโลยีอันใหม่
หลังจากที่เราถูกย้ายฐานการผลิตใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้เนี่ยมัน turn ขึ้นมาเพราะเทคโนโลยีเปลี่ยน
ดังนั้นพอคุณบอยถามว่ามันไปทั้งกระบี่หรือเปล่า
คำตอบก็คือมันมีบ้าง
แต่มันก็มีบ้างที่เราได้รับอานิสงส์จากเทคโนโลยี

ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่พอถัวๆกันไปแล้วเนี่ยมันก็ยังพอไปได้

ในส่วนของที่เป็นอาหารเอง อันนี้ไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีละ
อันนี้มันเกี่ยวกับว่าราคาเป็นยังไง ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องติดตามว่า ตัวตัวราคาที่เราทำขึ้นมาเนี่ย
เมื่อเทียบกับคู่ค้าแล้วเนี่ยเราสามารถแข่งขันได้หรือเปล่า
ที่เราคาดการณ์ไว้ สามจุดสอง จะมีความเสี่ยงอะไรที่ทำให้มันไม่เป็น สามจุดสองไหมครับ
ความเสี่ยงภายในเนี่ยก็จะมีน้อย

แต่ความเสี่ยงที่เป็นภายนอกเนี่ยก็น่าจะมีอยู่เหมือนกัน
มันจะมีเรื่องของนโยบายที่มันเปลี่ยนแปลง
ซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไง

เขาจะเปลี่ยนนโยบายในเชิงการค้าไหม เขาจะเล่นเราไหม อืม
เขาจะเล่นใครก่อน ถ้าเขาเล่นจีนเราจะโดนชิ่ง อืม
ม อันนี้เนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่เราจะต้องดูว่าเขาจะหยิบยกอันไหนขึ้นมา ปรับเปลี่ยนก่อน มันมีความที่นักลงทุนกังวลอยู่ส่วนของการเป็น currency manipulator อันนี้ได้ยินเป็น keyword ของปลายปีที่แล้ว เออ ครับครับ ครับ
บอกว่าประเทศใดก็ตามที่เข้าข่ายเขาจะมี หนึ่ง สอง สาม
คุณเกินดุลสหรัฐเป็นจำนวนเท่านี้

ทีนี้เนี่ยจีนเป็นคนแรก ครับ
เขาก็กลัวกังวลกันว่าถ้าไทยมา

ในการใช้ตัวนโยบายกีดกันทางการค้า

ตรงนี้ ก็อาจจะกระทบกับการส่งออกของไทยบ้าง อืม

ผู้ประกอบการที่มีความเกี่ยวข้อง
กับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนต้องดู

Fund flow เนี่ยมันก็จะไปกระทบกับค่าเงินบาท
ซึ่งแม้ว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยของเรา
เมื่อเทียบกับภูมิภาคเราค่อนข้างมีเสถียรภาพ
แต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเงินบาทเนี่ยอยู่ในทิศทางแข็งค่า

ตามข่าวที่เปลี่ยนแปลงไป
ดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ย

อาจจะต้องมีการป้องกันทางความเสี่ยงเอาไว้หรือเปล่า
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะต้องติดตามด้วยเหมือนกัน
แล้วก็อย่าคิดว่าเสียน้อยไม่อยากเสีย
จะเสียน้อยก็ต้องเสีย

ตรงนี้ก็จะต้องดูด้วยเหมือนกัน อื
ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ประเทศไทยนะครับ
ยังมีทั้งความหวังแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยง
ที่เราต้องระมัดระวังกันอยู่บ้างนะครับ
แต่ทางกองทุนบัวหลวงก็ประเมินว่า
บ้านเราน่าจะโตได้สักประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าเรายังโตได้การลงทุนก็น่าจะยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่

โทรมาพูดคุยกับทางกองทุนบัวหลวงได้ที่ ศูนย์สอง

เรายังคงมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจนะครับ
มาฝากกับรายการรวยหุ้นรวยลงทุนครับ

ดรมิ่งขวัญผมเฉลิมพรและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน

สวัสดีครับ